คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ค่ะ
กรณีมีคุณแม่วัยยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นชาวจังหวัดพระนครสิทธิยา
โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ผ่านทางโลกโซเชียลแล้วก็ขอความช่วยเหลือผ่านทางสื่อมวลชนด้วยนะคะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยอายุหนึ่งเดือนป่วยมีอาการท้องเสีย
พาไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรียุธยาแต่ปรากฏว่าคุณหมอเขาก็ดูอาการแล้วก็พยาบาลนะคะ
พยาบาลเป็นคนฉีดยาให้บอกว่าฉีดยาฆ่าเชื้อฉีดปุ๊บลูกช็อกเลยค่ะ
ช็อกปากดำตัวเขียวแขนขาห้อยลงมาแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
คุณแม่ชื่อว่าคุณแม่เดือนฉายรอดฮีรันอายุยี่สิบเจ็ดเป็นคนโพสต์เรื่องนี้
คืออาการของลูกตอนแรกก็คือท้องเสียอุจจาระปนเลือดอะค่ะ
พาไปโรงพยาบาลแล้วพอพยาบาลฉีดยาปุ๊บ
คือประมาณนาทีเดียวคุณแม่บอกแบบนี้แล้วเสียชีวิตไปเลย
แต่ว่าโรงพยาบาลแจ้งว่าลูกชายแม่สำลักน้ำนม

สงสัยว่าเกี่ยวกับการฉีดยาฆ่าเชื้อของพยาบาลหรือเปล่า
วันนี้นะคะเราให้คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่นะคะ

เพราะว่าคุณแม่ไปรอผลพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตของลูก

มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลูกเนี่ยไม่ได้สำลักนม

ไม่ไอไม่สำรอกไม่อะไร

ประมาณสักสามนาทีห้านาทีประมาณนี้ค่ะ

แขนขวาของน้องสองเข็ม

คุณแม่บอกแบบนี้
นาทีนั้นในจังหวะนั้นและในวันนั้นคือน้องไม่ได้มีอาการสำลักนมเลย แล้วจะให้หนูรู้สึกยังไงอะพี่คุณเอาเข้าไป
คนเดินออกมาบอกว่าเขาเจอนมในคอลูกหนูเป็นพี่พี่งงไหมคะ ซึ่งอาการน้องไปอะคือน้องช็อกหนูเจ็บตั้งแต่ลูกหนูช็อกแล้วพี่
ถึงให้ไม่พร้อมยังไงอะพี่ อุ้มท้องมาเก้าเดือน

หนูไม่รู้จะพูดยังไง

เขาสู้กับหนูถึงหกรอบเขากลับมา

หนูก็ไม่อยากทรมานแล้ว

ลูกชายที่เสียชีวิตเป็นลูกคนที่สามค่ะ
แต่ว่าเป็นลูกคนแรกกับแฟนคนปัจจุบันนะคะ

คลอดน้องเธอบอกเธอทำหมันแล้วด้วย
การสูญเสียครั้งนี้เธอทำใจไม่ได้จริง
เธอไม่ได้ต้องการการเยียวยาแต่อยากได้ชีวิตลูกชายคืนมามากกว่า
แต่จริงหนูก็ไม่อยากได้เงินเลยนะพี่ หนูอยากได้ชีวิตลูกหนูกลับมา เงินนะมันจะซื้อได้ไงอะพี่ ชีวิตคนทั้งคนนะพี่ แต่อยากให้เขาออกมารับผิดชอบให้ดีที่สุดอะพี่
คือตอนนี้ทางครอบครัวยังติดใจสงสัยสาเหตุการตายนะคะ
ก็นำร่างของน้องมาพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิต

ไม่ปรากฏเหตุต้องรอผลจากห้องปฏิบัติการ
คาดว่าต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะคะ
สำหรับร่างของน้องอายุแค่เดือนนิดนะคะเดือนเศษ
ถูกนำไปไว้ที่วัดหันตราจังหวัดพระนครสิทธิยา
ยังไม่มีการสวดพระอภิษฐรรมหรือประกอบพิธีทางศาสนาอะไร
เพราะแม่ตั้งใจจะเก็บร่างของลูกชายเอาไว้

ล่าสุดวันนี้ก็ได้มีการเรียกประชุมแพทย์พยาบาลและผู้ที่เกี่ยวข้อง

แพทย์หญิงสิริมาทิพรัฐผู้ช่วยผู้มนุยการ

ของทางโรงพยาบาลพระนครสิทธิยาออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ทางโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หลังจากนี้จะรีบดำเนินการหาข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
พร้อมเยียวยาคุณพ่อคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิต
เบื้องต้นได้มีการตั้งทีมเพื่อหาข้อเท็จจริง

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ